มาติดตามความคืบหน้าอาการป่วยของคุณปอทฤษฎีกันก่อนเลยนะคะ
หลังจากที่ทีมแพทย์ได้ทำการเจาะคอเพื่อให้คุณปอได้หายใจสะดวกขึ้น
ใช่ค่ะล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะคะ

เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการรักษาอาการป่วยของปทฤษฎีออกมา
ทำให้มีหลายคนให้ความสนใจและออกอาการเป็นห่วงพระเอกชื่อดัง

โดยยืนยันว่าเป็นการตรวจเช็คร่างกายตามปกติ
ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด

อยากให้รอฟังแถลงจากทีมแพทย์เพื่อความถูกต้อง
ส่วนก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแพทย์ได้เจาะคอของปอทฤษฎี
ผู้จัดการส่วนตัวยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง
เพราะเป็นวิธีการรักษาเพื่อให้ผู้ป่วยหายใจสะดวกขึ้น
ซึ่งทางครอบครัวก็ยังคงเฝ้าติดตาม
และรอฟังความคืบหน้าจากทีมแพทย์เช่นเดียวกัน
ว่าจะสรุปออกมาในทิศทางใด
เช็คร่างกายของปอในแต่ละส่วน
ส่วนที่ตรงไหนที่มีปัญหา
ซึ่งยังแพทย์ยังไม่วางใจ
หรือมันมีอะไรเกิดขึ้นในในระหว่างนี้
ทุกอย่างโดยรวมมันจะมีการปรับ ขึ้นลงอะไร
แล้วแต่อาการที่ต้องใช้คำว่าเฝ้าระวังอยู่ในขั้นวิกฤต
นะครับเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาอันนี้มันหลายวันนะคะ
ก็เจาะไปเพื่อช่วยให้เขาหายใจดีขึ้นนะครับการเอาท่อออกจากปาก
ซึ่งค้างมาประมาณเกือบสองเดือนเนี่ย มันก็เป็นที่น่ารำคาญ
กับตัวคนไข้จะต้องรีบรีบแก้ไขรีบช่วยเหลือ คือผลตอนนี้รอรอ
ว่าทางแพทย์จะสรุปออกมาได้แบบไหนท่านผอท่านจะเป็นคนที่ ได้ให้รายละเอียดได้ชัดเจนกว่า
ทุกอย่างเนี่ยนะครับที่ต้องเป็นเป็นทางแพทย์
ทีมแพทย์จะเป็นคนออกมา ให้ข่าวนะครับจะไม่ตกหล่นหรือว่าขาดรายละเอียดไป
ผิดเพี้ยนไปจากความจริง โดยบรรยากาศบริเวณหออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจชั้นเก้า
ยังคงมีครอบครัวรวมถึงน้องมะลิ และโบแวนด้าภรรยาของปอทฤษฎี
มาเฝ้าอาการตามปกติค่ะ